ที่บ้านเลขที่ ร้อยห้า หมู่ สาม ที่บางประกงฉะเชิงเทรา
ไม่ไกลจากที่คุณอัธพรเจองูเหลือมกัด

ปรากฏว่าเปิดเข้าไปเพราะเงินตัวทองทั้งสองตัวเนี่ยก็กำลังแบบวิ่งไล่กันอยู่
แล้วก็หยุดค่ะแล้วก็หลบไปอยู่ในห้องน้ำริมฝั่งขวา

สองเมตร อีกตัวหนึ่งเมตรยี่สิบ
มันสำคัญ หนูชอบแมงสาบ กี่ตัว นี่ลิ แม่แม่ถาม แมงสาบกี่ตัว

มีคนกระซิบมาบอกอีกแล้วว่าฝันอีกแล้ว

นี่ไงห้า ห้ายังเหลืออยู่ ห้า ห้าแมงสาบ ห้าตัว ตัว งูเห่าเนี่ยขนาดตัวยาวสองเมตร สองเมตรเออแล้วสองเพชรอีกแล้ว

มีตุ๊กแกกระโดดตัวเครื่องเนี่ยกระโดดเกาะ
จับดูเนี่ยเป็นตุ๊กแก่สองหางที่หายากยิ่งเออชาวบ้าน

ไปแล้วก็ไปวัดขนาดนะฮะยาวประมาณยี่สิบเซน
แต่ที่หางนะครับมีปลายแยกมาสองหางสองนำ สองนำ สองนำสองนำเลขพุ่มพวง ปีที่ยี่สิบสี่ ที่เสียชีวิต แต่ว่า ที่เสียชีวิต มีเลขแม่พุ่มพวง
เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร